ใครที่เตรียมเดินทางออกนอกประเทศ
แล้วเมื่อวานนี้มีข่าวออกมาว่า

ย้ำว่าเป็นประกาศใหม่ของกรมศุลกากร.

กล้องถ่ายรูปโน้ตบุ๊ก
กล้องวีดีโอนาฬิกา
ซึ่งเป็นสิ่งของมีค่าเวลาจะเอาออกนอกประเทศ
ถ่ายรูปไปหน่อยสองรูป
เพื่อเอาไปสำแดงก่อนออกนอกประเทศ
หลายคนบอกโอ้โหจะต้องยุ่งยากขนาดนั้นเลยเหรอยังไงดี

กล้องถ่ายรูปเนี่ยไม่มีไม่ได้เลยนะ
ใครออกไปเที่ยวก็ต้องเอากล้องถ่ายรูปไป

จะต้องทำกระบวนการเพิ่มเติมอะไรอีกหรือเปล่า

เรื่องนี้อธิบดีกรมศุลกากรยืนยัน
เป็นหลักเกณฑ์เดิมที่ถูกยกเลิกไป
แต่ประกาศออกมาใช้ใหม่เท่านั้น
แต่ลึกจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาติดตามกันนะคะ
คุณกุฤษสมบัติสิริอธิบดีกรมศุลกากร

ตามพรบศุลกากรพศสองพันห้าร้อยหกสิบฉบับใหม่
แทนที่พรบศุลกากรพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดฉบับเดิม
ที่ยกเลิกไปวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน

เนื้อหาสาระยังเป็นการยึดหลักเกณฑ์

ไม่ได้มีการบังคับหรือเข้มงวดมากขึ้น

สาระสำคัญประกาศฉบับนี้คือ
กรณีการเดินทางออกนอกประเทศ
หากจะนำของมีค่าออกไปเช่น
นาฬิกากล้องถ่ายวีดีโอ
กล้องถ่ายรูปคอมพิวเตอร์พกพาหรือว่าโน้ตบุ๊ก
ให้แจ้งต่อพนักงานศุลกากร
เจ้าหน้าที่จะมอบใบรับแจ้งของมีค่า
ที่ผู้โดยสารนำติดตัวออกไป

โดยการแจ้งเป็นไปตามความสมัครใจ
ไม่ได้บังคับนะคะ

การแจ้งให้เป็นไปตามความสมัครใจ

จากนั้นเมื่อกลับมาที่ประเทศไทย
ให้แสดงใบรับแจ้งของมีค่า
ต่อพนักงานศุลกากรเพื่อขอรับการยกเว้นอากร
ฐานะของใช้ส่วนตัว ถ้าใครแจ้งนะ ถ้าคนแจ้งถ้าสมมติดิฉันเนี่ย

มีนาฬิกามูลค่าสามแสนบาทติดข้อมือออกไป

แล้วเรามีความประสงค์ว่า

ตอนกลับเราก็ต้องแจ้งเท่านั้นเองนะคะ

แต่หากเป็นของมีค่าหรือของส่วนตัว

อธิบดีกรมศุลกากรย้ำว่าการแจ้ง

เป็นการป้องกันเมื่อกลับเข้ามาประเทศ

ของนี้พกออกไปจริง
จะได้รับการยกเว้นอากร
ไม่ได้ซื้อมาใหม่จะได้ไม่ต้องเสียภาษีเวลาเข้าประเทศ
เข้าใจได้นะเรื่องนี้ก็เหมือนเป็นการกันตัวไว้ก่อน
ใช่ คือเราไปแจ้งไว้ก่อนนะฮะว่าเนี่ยของเรา ของฉันเอา ของฉันนะ
ออกไปนะฮะไม่ต้องพอกลับมาจะต้องมีการตรวจสอบกันอีกว่าเอ๊ะเพิ่งซื้อมาหรือเปล่า
ขอให้ประชาชนปฏิบัติตัวเหมือนเดิมนะคะ บอกว่าไม่ต้องกังวลไม่ต้องกังวล